ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักสำหรับคนที่กำลังอกหักหรืออกหักมาแล้ว
เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการมองหามิตรใหม่สดใสกว่าเก่า
คนมีคู่ คู่จะมีสำนึกที่ดี มองในด้านที่ดีมากขึ้น

สุขภาพขอให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
หลอดลมเส้นเลือดและอาการแพ้อาหาร
เพราะฉะนั้นการเดินเหินไปไหนหรือการวิ่งในถนนหนทาง

การเงินมีโอกาสสร้างรายได้จากงานเสริมบ้าง
มีโอกาสได้รับเงินจากลูกหนี้
ตลอดจนมีโชคลาภจากการเสี่ยงหรือโชคลาภแบบฟลุกบ้าง
การงานยังคงวุ่นวายต่อไปอีกระยะหนึ่ง
และจะค่อยรุนแรงขึ้นไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
กับผู้ใหญ่ในสายงานบังคับบัญชา
อาจจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากขึ้น
ไม่ควรแสดงเด่นอย่างออกหน้าออกตา
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์